ปัญหารถติดในกรุงเทพมหานคร

การไม่ทำตามกฎจราจรก็มีส่วน

แล้วแท็กซี่จอดรับผู้โดยสารตรงไหนก็ไม่รู้

อีกหนึ่งปัญหาหลักคือรถเมย์เข้าป้ายไม่ได้
รถเมย์ก็จอดเลนสองเลนสามรถก็ติดข้างหลังเป็นพวน
สาเหตุที่เข้าป้ายไม่ได้เพราะว่าป้ายถูกแท็กซี่กับรถตู้จองหมดแล้ว
แล้วไม่ใช่คันสองคันจอดยาวเลย
รถเมย์เข้าไม่ได้ปัญหานี้ก็เหมือนกัน
ทำเอากระเป๋ารถเมย์หัวร้อนลงไปต่อว่าคนขับแท็กซี่

ป้ายรถเมล์เนี่ยเส้นเหลืองเนี่ยมันใช่ที่จอดเปล่า ผมเห็นหลายรอบแล้วกลางค่ำกลางคืนกลางวันอะก็จอดแช่ตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร แล้วเขามาไล่อะพี่
ส่งคนเลนนอกหมดเลยนะครับ ผมเป็นกระเป๋ารถเมล์เหมือนกันครับพี่
เป็นอะไรรถมันจอด มันไม่ใช่ที่จอดพี่ป้ายรถเมล์ครับป้ายรถเมล์พี่จะจอดตรงไหนก็ได้แต่พี่ต้องไม่ใช่ป้ายรถเมล์

ก็ฟังที่ผมพูดมานี่เขามาไล่พี่อะ แล้วพี่มาด่าเขาอะ ไปไปไล่ ไล่ให้หมด
พี่มันไม่ต้องเกี่ยวหรอกว่าต้องไล่ทั้งหมดหรือไม่ไล่
พี่ต้องมีสามัญสำนึกว่าพี่ไม่ควรจอดครับ
เราฟังเสียงน้องกระเป๋ารถเมย์นี่น่าจะอายุไม่เยอะเท่าไหร่นะเสียง
ยังเด็กอยู่เสียง หนุ่มอยู่เลยนี่
รถแท็กซี่คันนี้ก็จอดอยู่นะฮะคือคงจะสุดทนจริงจริง
คือมันก็เข้าป้ายไม่ได้เลยอะนะแล้วก็ไม่ได้จอดคันสองคันนะฮะ
จอดยาวไปหมดเลยครับรถเมย์เดือดร้อนครับ
แล้วก็เกิดปัญหาการจราจรติดขัดด้วย
ใช่ค่ะบางทีขับตามรถเมย์แล้วไปบ่นก็ไม่ได้

โผล่ไปดูข้างหน้าอ๋อก็เข้าไม่ได้จริง
เท่าที่ดูภาพนี้น่าจะแถวราชดำเนินหรือเปล่าเนอะ
ฮะมีอาคารน่าจะใช่
แต่ว่าที่แถวหมอชิดจตุจักรนี่หนักเลยนะ เข้าไม่ได้เลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ราชดำเนินแล้วครับ

คือต้องผ่านการอบรมมาจากกรมการขนส่ง
บอกไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาจอดแบบนี้มักง่ายหรือเปล่าอะไรโอ้เขาก็พูดเป็นชุด
แหละครับนะจนเขาบอกว่าคนจรจัดคนเร่ร่อน
เขายังออกมาต่อว่ากันเลยว่าเข้ามาใช้บริการรถมงรถเมย
ไม่ได้อะไรแบบนี้หนุ่มเขาก็ล่ายาวกันไปแล้วก็ถ่ายคลิป
มันก็เป็น ขาวเหลืองด้วยนะครับเห็นไหมรถเมย์มาเข้าไม่ได้
ไปจอดเลนสองรถก็ติดอีกนะครับ